มาดูเหตุการณ์น่าตกใจนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปทำธุระมามากันทั้งครอบครัวเลยนะคะพ่อแม่ลูก
หลังจากนั้นค่ะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน
บังไม่ให้ไปนะคะจำเป็นต้องจอดพอจอดเสร็จเรียบร้อยผู้ชายคนนี้
กระโดดขึ้นมาที่หน้ารถแล้วเอามีดดาบมาฟัน
โอ้โห ตกใจนะคะแบบนี้ ฟันกระจก เขาสงสัยว่าทำไปทำไมนะคะ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดดูกันก่อนค่ะ
โอ้โห

แล้วก็พุ่งขึ้นมาเลยแล้วเอามีดดาบที่ถืออยู่ในมือเนี่ย

แล้วขึ้นไปเกาะรถเขาทำไมคะเห็นอะไรอยู่บนรถหรือเปล่า
นั่นสินะคะก็สงสัยกันไปต่างนานา

สำหรับคนที่ประสบเหตุยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ทำไปเพราะอะไรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะก็คือนายสุวรรณลมดวงอายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดสกลนครเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
เขาบอกเป็นเรื่องระทึกขวัญเลย
และเขาโพสต์ไว้อยากให้เป็นการเตือนภัยด้วย
บอกว่าตัวเองเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
บ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะตัวเองเนี่ยขับรถเดินทางไปงานศพที่
สว่างแดนดินสกลนครพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน
ระหว่างทางเนี่ยขับรถมาตามถนนทางหลวงหมายเลข
ถนนนิตโยสายสกลนครอุดร
พอมาถึงแถวเยื้องที่ทำการอบตค้อใต้
เห็นแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งคนนี้แหละนะ
ยืนอยู่กลางถนนถนนเป็นสองเลนคือมันเล็กมากอะค่ะ
สองเลนสวนกันแค่นั้นเองเขาก็เห็นชัดเลยนะ
ยืนจังกล้าอยู่แล้วก็พยายามวิ่งเข้าหารถคันนั้นคันนี้ให้จอด
พอมาถึงจังหวะที่รถของเขาเนี่ยผ่านไปพอดีใกล้พอดี
ชายคนนี้วิ่งเข้ามาตัดหน้าเลยจำเป็นต้องหยุดสิคะ
ถ้าไม่หยุดก็คือชนนะหลังจากนั้นประจันหน้ากันต่างคนต่างหยุด
ผู้ชายคนนี้ยกมีดดาบขึ้นมาไหว้เหนือหัว
เขาบอกมีดประมาณสามสิบ สามสิบเซนติเมตรนะคะประมาณฟุตนึงเนี่ยนะ
เขาบอกไม่รู้เหมือนกันว่าทำแบบนี้เพราะอะไร

เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันและน่าตกอกตกใจนะคะ
ผู้ประสบเหตุเล่าต่อเลยค่ะ พอมาถึงคันของผมปุ๊บเขาก็กระโดดมาขวางก็ทำให้เราต้องหยุดรถ พอเราหยุดรถเขาก็ไหว้ ยกมือไหว้ครั้งหนึ่งปุ๊บก็กระโดดขึ้นรถ พอเขาเกาะตำแหน่งรถได้เขาก็ ใช้มีดนะครับตะกายเข้าไปแทงปุ๊บ จังหวะนั้นก็
คือคิดว่าเราต้องแก้ไขปัญหาก่อนก็คือต้องให้เขาหลุดจากรถ
เพราะว่าไม่งั้นถ้ากระจกแตกเราอาจจะบาดเจ็บและอาจจะเสียชีวิตเสียหลักได้
อย่างที่คุณสุวรรณเล่าช่วงนั้นถามว่าตกใจไหมตกใจมาก
และภรรยาเนี่ยตกใจหนักกว่าจะได้ยินจากเสียงกรี๊ดเนี่ยที่อยู่ในกล้องนี้นะคะ
คือช่วงนั้นนายสุวรรณบอกว่าคิดอย่างเดียวทำยังไงก็ได้เนี่ย
ให้ผู้ชายคนนี้หล่นคือหล่นจากรถไปอะ
ก็เลยพยายามขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสะบัดไปสะบัดมา
แต่ว่าก็ไม่หลุดสักทีนะคะจนไปถึงอบตคอใต้
ก็เลยขับพุ่งเข้าไปด้านข้างข้างทางแล้วก็เบรกให้แรง
ผู้ชายคนนั้นตกจากรถไปพอเห็นตกจากรถแบบนี้
เบี่ยงออกแล้วก็มาจอดดูเหตุการณ์
แต่ว่าชายคนนั้นหลังจากตกลงจากรถแล้วไม่ยอมหยุดนะคะ
วิ่งกลับมาที่รถอีกใช้มีดเล่มเดิมนี่แหละค่ะ
กระหน่ำแทงกระจกแล้วก็ประตูด้านคนขับ
หลังจากนั้นก็รีบขับรถหนีออกมาเลยนะคะ
แต่ว่าได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้ตะโกนตามมาบอกว่า
ถ้าไม่ให้เงินก็ต้องเจอแบบนี้แหละ

พอตั้งสติได้ก็เลยรีบโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะ
แต่ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเขาบอกผู้ชายคนนี้

กับผู้โพสต์แล้วก็ภรรยาที่นั่งมาในรถด้วยกัน

เพื่อให้ติดตามตัวชายคนดังกล่าวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ตำรวจสพสว่างแดนดินนะคะ

สามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายที่ก่อเหตุไว้ได้แล้ว

ใช่ค่ะแต่ว่าการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย

คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะคะ
ส่วนบทสรุปเป็นอย่างไรสมประกอบหรือไม่สมประกอบ

เดี๋ยวติดตามกันต่อทีมข่าวของเราเกาะติดนะคะ